สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
เดือนเมษายนเดือนที่ร้อนที่สุดของปีได้ผ่านพ้นไปแล้ว
นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ฤดูฝน
ประมาณปลายสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมนะคะ
โดยฝนจะเริ่มตกที่ภาคอีสานก่อนและจะตกภาคอื่นต่อไป
เราไปตรวจสอบกันค่ะภาคเหนือและภาคอีสานมีอากาศร้อนจัด
มีฝนฟ้าขนองเป็นบางแห่งค่ะอุณหภูมิอยู่ระหว่าง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานะคะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะมีอากาศร้อนเช่นเดียวกัน
มีฝนฟ้าขนองเล็กน้อยนะคะร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่นะคะกระจายเลยค่ะ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เพราะฉะนั้นชาวเรือต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้นะคะ
ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
กลางวันอากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ
เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
ส่วนที่ประเทศบราซิลแดดร้อนเปรี้ยงไม่ต่างจากประเทศไทยเลยค่ะ
โดยผู้คนก็อดใจไม่ไหวค่ะออกไปอาบแดดกัน
ฝ่าฝืนมาตรการกักตัวไม่กลัวโควิดนะคะ
โดยในปีนี้คาดว่าบราซิลต้องเผชิญกับภัยแรงด้วยนะคะ
ทำให้พืชผลยืนต้นตายค่ะ
ส่วนที่ประเทศไทยของเราสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน
โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้ต้องระมัดระวังกันด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ